คุณผู้ชมอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินข่าวนะว่ามิจฉาชีพเนี่ย
ดูดเงินจากบัญชีของเรามีผู้เสียหายหลายลายเลยพี่แจ๊ค
และที่สำคัญคนในวงการบันเทิงค่ะพี่กระรอกเชิญยิ้มก็โดนดูดเงิน
เสียเงินไปสี่ห้าหมื่นเลยนะคุณผู้ชม โพสต์แบบนี้เลย
ตอนนี้ต้องบอกว่าช็อกในช็อกค่ะเพราะว่าพี่กระรอกกับภรรยานั่งดูข่าว
ก็มีข้อความเด้งขึ้นมาในมือถือบอกว่า
มีเงินถูกถอนออกจากบัญชีไปสี่รอบ
รวมกันแล้วเนี่ยสี่หมื่นแปดพันกว่าบาท

เจอแบบนี้พี่กระรอกกับภรรยาก็ตกใจสิคะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าเออจะโดนกับเขาซะแล้ว
เลยรีบแจ้งไปอายัดกับธนาคารเลยนะ
แล้วก็ก่อนหอบหลักฐานไปแจ้งความไว้ที่สอนอบังชัน
แต่ตำรวจค่ะให้ติดต่อที่ปอท.
พอไปที่ปอทก็ให้ไปที่สอท.

ป๊าบยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย

ก็ทำเรื่องติดต่อขอคืนจากธนาคารอยู่นะ

ว่าจะได้คืนหรือไม่ได้คืนนะคะ

ตอนนี้ใช้วิธีแก้ปัญหาอะไรรู้ไหม
พี่เขาเนี่ยตั้งวงเงินให้ต่ำที่สุดแค่หนึ่งบาท
เวลาซื้ออะไรเนี่ยก็ค่อยเพิ่มวงเงินเข้าไป
แล้วกลับมาตั้งค่ายน้อยเหมือนเดิม
เออนะอันนี้ก็ต้องปรึกษาของธนาคาร

ว่าจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหายังไงลองไปปรึกษาดู

ถูกต้องพี่กระรอกป้องกันตัวเองดีที่สุดค่ะ

ข้อความที่สองพันกว่าบาท

ว่าแฟนพี่เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้บัตร

เขาก็บอกว่าพยายามตั้งวงเงินให้ต่ำที่สุดเขา

ซื้อของเราก็เพิ่มวงเงินไปพอเพิ่มวงเงินเสร็จปุ๊บเราก็กลับมา เอาล่ะคุณผู้ชมกลับ